ข่าวแบบนี้ไม่มีไม่ได้ทุกวันจริงชายคลุมคลั่งอลวาดค่ะที่อุดรธานีนะคะ
เจ้าหน้าที่จิตอาสาไปควบคุมตัวเพราะว่าชาวบ้านเขาแจ้งไปว่าช่วยหน่อยมีอาวงอาวุธด้วยออกอาละวาดสุดท้ายเนี่ยรวบตัวได้
แต่ประเด็นที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเจ้าหน้าที่จับมัดนะพี่อุ๋ยมัดมือไพร่หลังแล้วผูกติดกับกระบะ
แต่สุดท้ายคือเจ้าหน้าที่จอดคือแวะทำธุระนิดนึง แก้มัดได้เฉยเลยอะกระโดดลงรถแล้วหนีไปได้ด้วย เอาเดี๋ยวลองดูค่ะ เหรอ อยู่วัดเพิ่นว่าเจ้าดีอยู่เจ้าเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกดีอยู่บัดนี้เจ้าไปเล่นยามาเจ้าเลยดีดคักโพด ตำรวจไปว่ามีฮอดหลอดมีฮอดหยังอยู่ใน
เจ้า อ่าเขาแม่นบ่เอาตรงๆ เด็กน้อยออกมาสู่เจ้าเรียนบ่ ผมไปเบิ่งกับเด็กน้อย ไปเบิ่งกับเด็กน้อยเจ้าก็ได้เล่นน้ำเขา เออ เอาตรงๆเอาลูกผู้ชายสู้บ่สู้
คือเริ่มจากต้นเรื่องเลยนะคะก็คือเนี่ย ค่ะตอนที่เจ้าหน้าที่ได้รับ แจ้งจาก ชาวบ้านว่าช่วยมาดูผู้ชายคนนี้หน่อย สวัสดีครับใครแน่ ขึ้นไปนี่ โอ้
ผ้าขาวม้าผืนเดียวไม่ใส่เสื้อถือไม้กวาดโวยวายไปมาชาวบ้านเขาบอกว่าหวาดภาวะ

หลอนยาเสพติดเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอบ้านดุงอุดรธานีนะคะ
แต่สุดท้ายเนี่ยก็ควบคุมตัวเอาไว้ได้แบบไม่ยาก
ไม่ยากเย็นไม่ได้วิ่งหนีไม่ได้อะไร
เอาขึ้นรถนี่อยู่ท้ายรถแบบนี้นะคะ
นายไกรศรีอายุสามสิบเก้าค่ะชายคลุมคลั่งคนนี้
และเจ้าหน้าที่บอกว่ามัดมือไพร่หลัง
ผูกติดกับรถด้วยตั้งใจว่าพาไปส่งบ้านญาติ
ให้ญาติส่งไปรักษาไปอะไรก็ว่ากัน

จะได้รู้ว่ามัดแน่นหนาขนาดไหน

ไผดอก อืมเจ้าของ
ทำตัวของเองเว้ย เออไปฮอนที่ไปไปโอ้ยตายโอ้ยดูมันจะดูได้กันไหม โอ้ สุดยอดเลย เนี่ยจะส่งไปไง ไปตาย ใคร
คุณผู้ชมเห็นท่ามัดท่าผูกเชือก
ของเจ้าหน้าที่จิตอาสาท่านนี้ไหมคะ
แล้วก็ผูกติดเอาไว้กับรถนะคะ
นี่แต่ก็ทำเป็นอิดออดเนอะ
คลั่งคนนี้ทำเป็นขอสูบบุหรี่เอ่ยอะไรเอ่ย

ก็ดูมัดแน่นนะพี่อุ๋ยว่าไหม
แต่ตอนนี้ที่เขามัดแน่นเนี่ยเขามัดโดยเอามือไพ่หลังนะ

แต่ตอนที่ขึ้นไปแล้วแล้วก็มัดติดกับตัวถังรถอีกทีนึง

เดี๋ยวลองให้ทีมงานเราเราดูภาพตอนที่ขึ้นไปข้างบนแล้วอะ

ช่วยดูด้วยนะคะเพราะว่าคือเขาก็สงสัย

เขาก็สงสัยว่าแล้วเขาแก้เชือกได้ยังไง

ก็เลย ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะยังไงหลุดตั้งแต่ต้นทางเลย
เจ้าหน้าที่ก็อาจจะ ไม่ทันได้ดู ว่า ไม่ทันได้ มอง
เมื่อกี้เราไพ่หลังนี่ตอนนี้เขาอาจจะต้องเดินไปดูหลายอย่าง

แต่ก็อาจจะไม่ทันมองว่ามือจากไพ่หลังมันมาอยู่ข้างหน้าแล้วนะ

พอเขาขับรถไปถึงบ้านงิ้วมีชัย

อนุญาตคุณเขมสอนหรือว่าไอ้ตอนแรกที่นั่งอาจจะเป็นช่วงก่อนไพร่หลังก็ได้

ปรากฏว่ามีจังหวะที่เขาจอดทำธุระนิดนึง

กระโดดลงจากรถเลยเขาต้องลงจากรถแล้ววิ่งไล่ตามกันอะ

ใช่ค่ะ

ไอ้เซ่เซ่

หยุด

จำไว้นะ
จับซะนะ
จับซะนะกี่บาทกี่บาท
จับซะนะ
ก็คือต้องวิ่งตามกันเหนื่อย

ด้วยค่ะ โอ้โห ทันไหม

บอกว่าคือขอเล่าตั้งแต่

ชายคนนี้ช่วยจับไปส่งย่า
ให้หน่อยครับแล้วจังหวะที่

จากรถแล้ววิ่งหนีไปเลยแต่ไอ้ตอนแกะเชือกเนี่ยพี่อุ๋ย

เชือกระหว่างทางหรือยังไงนะ

ครับ นู่นไปนู่น วิ่งตามไม่ทัน
วิ่งตามไม่ทันแต่

บุหรี่อยู่คือก่อนไพ่หลัง สงสัยภาพ

ประเด็นคือสงสัย

เชื่อคงมีคาถาหายตัวด้วยค่ะพี่

จับไม่ได้ค่ะ โอ้โหก็
เลยไม่รู้ว่าจะยิ่งโมโห

หรือแจ้งไปที่เพจบ้านดุงอัปเดต
ก็ได้นะคะ ไป โอ้โหดูสิ
เลยค่ะวิ่งหนีหายไปเลย อ่า